มาต่อกันที่ประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุก่อการร้ายค่ะเป็นการขับรถบรรทุกนะคะ
พุ่งชนประชาชนที่กำลังชมพลุไฟเนื่องในวันชาติ
เหตุการณ์นี้นะคะล่าสุดมีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดสิบ คนแล้วนะคะ
และตอนนี้เองค่ะฝรั่งเศสได้ยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะในกรุงปารีสรวมทั้งเมืองนิสซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศค่ะ
ตำรวจฝรั่งเศสระดมกำลังเสริมอีกกว่า หนึ่งหมื่น นายนะคะ
ออกลาดตระเวนตรวจตราในกรุงปารีสและเมืองนิสซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายใช้รถบรรทุกขับไล่ชนผู้คนที่ไปร่วมงานแสดงพลุฉลองวันชาติฝรั่งเศส
ทำให้มีผู้เสียชีวิต แปดสิบ คนแล้วนะคะ
ประกาศยกระดับเตือนภัยความมั่นคงทั่วประเทศมาเป็นระดับสูงสุด
และล่าสุดนะคะตำรวจที่เข้าไปตรวจสอบรถบรรทุกคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุพบเอกสารจำนวนหนึ่ง
รวมทั้งเอกสารที่ระบุว่า
ที่ถูกตำรวจวิสามันฆาตกรรมบนรถที่ก่อเหตุ
เป็นชายชาวฝรั่งเศสเชื้อสายตูนีเซีย
อายุ สามสิบเอ็ด ปี แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผย

ตำรวจเปิดเผยว่าขณะที่เกิดเหตุ
ผู้คนจำนวนมากรวมทั้งเด็ก
มีทั้งชาวฝรั่งเศสเองและชาวต่างชาติ
พากันเดินออกมาตามถนนหลังชมการแสดงพลุวันชาติ

คนร้ายขับรถบรรทุกไล่ชนคนไปเรื่อย
ตามท้องถนนนะคะเป็นระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
ทำให้มีผู้คนถูกรถทับ
นอนเสียชีวิตเรียงรายบนถนนเป็นจำนวนมากค่ะ
และเมื่อเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ฟรองซัวอลองประธานาธิบดีฝรั่งเศส
เดิน ทาง ก ลับมาถึง ทำเนียบประ ธานาธิบดี ในกรุง ปา รี ส Je ne voudrais pas qu'une malencontreuse décision, parce que quand même
เพื่อที่จะตรวจสอบสถานการณ์ก่อการร้าย

จากนั้นผู้นำฝรั่งเศสได้ออกแถลงการทางโทรทัศน์
ทั่วประเทศแสดงความเสียใจต่อญาติของผู้เสียชีวิต

พร้อมระบุว่าฝรั่งเศสจะเดินหน้าปราบรามการก่อการร้ายต่อไป
โดยเฉพาะปฏิบัติการในอีรักษ์และซีเรีย
พร้อมระบุว่าจะขยายมาตรการป้องกันสถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปอีก สาม เดือน
จากก่อนหน้านี้ที่คาดว่าจะยกเลิกวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
เนื่องจากฝรั่งเศสยังอยู่ในความเสี่ยงต่อภัยก่อการร้ายค่ะ

กระทรวงมหาทัยฝรั่งเศสยืนยันว่าอยู่ที่ แปดสิบ คนบาดเจ็บ ห้าสิบ คน
ในจำนวนนี้มีอาการสาหัส สิบแปด คนค่ะ
จำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะเป็นชาวจีนสองคน
ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของไทยกำลังตรวจสอบข้อมูลว่ามีคนไทยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หรือไม่ค่ะ